กลับเข้าสู่รายการสุดฮาที่เอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
เพียงทายให้ถูกว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ตอบถูกครบแปดข้อก็รับไปเลยหนึ่งแสนบาท

แต่ถึงผมไม่มีตังค์ยังไงนะนี่บอกเลยรถเมย์ไม่เคยนั่งเฮ้ย
แต่ยืนตลอดเลย เอาดี
ซื้ออะไรพี่ซื้ออะไร ก็
อยากได้ปลาแซลมอนถูกๆดีๆสักที่นึงอะ
พี่ต้องขอพวกผมแบบรับเอกครับรับเอก
โจมีไหมปลาแซลมอน กินแล้วจะนอนกินแล้วอร่อยไอ้ย
อย่างแรกครับนี่คือวาซาบิโอครับเป็นวาซาบิสด
ฮะ อ่าสองร้อยยี่สิบ ขวดแบบบีบ

บาร์บีก้าป่น เพิ่มรสชาติให้อาหารหอมมากยิ่งขึ้น ของน้าถูกที่สุด ค่ะ
ของทั้งสามแบบนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
นี่ ปาปริก้าเนี่ยที่เป็นป่นเนี่ยน่าจะถูกสุด
คุณจะยืนยันไหมคะว่าคุณจะเลือกพริกป่นปาปิก้าเป็นเครื่องเทศที่ถูกที่สุด
ยืนนอนยันเลยดีกว่าครับ ครับ ได้ค่ะ
งั้นเป๊กขอเฉลย

พริกป่นปาปิกาที่คุณเลือกไว้ว่าเป็นราคาที่ถูกสุด

ห้าสิบสองบาท ถูกแล้วถูกแล้วอันนั้นแพง
ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าจะถูกกว่าห้าสิบสองบาทหรือเปล่า

คุณเจมส์กับคุณจิ๊บจะได้อยู่ต่อหรือกลับบ้านไปรับลูกกลับจากโรงเรียนนะคะ

ให้ลูกมันไปกลับ เอง อยู่ ที่

แพงกว่า แพงกว่า ต้องถูกกว่าห้าสิบสองฮะถึงจะได้อยู่ต่อฮะ
ต้องแพงกว่า ถ้า
และราคาวาซาบิอยู่ที่
และเครื่องปรุงทั้งสามชนิดนี้นะคะ
พริกผงปาปิก้าราคาถูกสุด

ข้อต่อไปมีมูลค่า ห้าหมื่น บาท
คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
คุณผ่านข้อหกมาแล้วข้อต่อไปคือข้อ
ครับ ค่ะ ถ้าคุณผ่านข้อเจ็ดไปได้เงินหนึ่งแสนบาทรอคุณอยู่

ไปต่อค่ะ เอาล่ะตัดสิน

มีมูลค่า ห้าหมื่น บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เดี๋ยวเนี่ยทุลงทุเรียนอะไรไม่ว่า

ใจคอจะนั่งรอให้ร้านปิดก่อนหรือไง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบตรง นี้เลย หา หาที่ชาร์จแบตเลย
เออใช้มึงแล้วไปจะใช้กูนะเป็นเรื่อง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยน้องน้อง
ไปเรียกมึงกูนี่เขารุ่นพ่อเองนะเว้ย

ครับพี่ เฮ้ยพี่ผมมีเรื่องสงสัยอยากถามอะไรหน่อย
เฮ้ยไอ้น้อง ถ้า
ถามว่าผู้หญิงอะไรที่มีความต้องการสูง คำถามโคตรง่ายเลย บอลตอบดิ

โอ้ยไอ้โง่ มุกไส้บิด

ตอบผิดเดี๋ยวตอบคว่ำเลย

แต่เราอัปมงคลมากรู้ไหม

ถ้าเกิดวันหนึ่ง

ไปโรงพยาบาล

ถ้าหายใจไม่ออก
แสดงว่าเขาก็หายใจเข้าอะสิ

อ้าว

เย็บได้อยู่แล้วมันมีเข็ม

มึงก็ยังจะหน้าด้านเล่นอีกนะ
โห โอ๊ย สอง

ไปไม่ได้ฝนตกครับ พวกพี่พอจะมีอะไรที่แบบ อ้าว
ให้ผมไปแล้วไม่เปียกได้ปะ ไม่มีร่มครับพี่
ร้านผมไม่มีร่มขายครับ พี่ครับ ไม่ได้ขายร่มไม่มีร่ม
ฮะ โทรศัพท์เข้าแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลจ้าที่รัก เออ
โอ้ยที่รักจะไปแล้วเนี่ยแต่กลัวเปียกอะดิ
ของข้าเนี่ยเบาสุด เฮ้ย ถุงเป็นถุง รุ่นนี้ผูกได้ด้วย แล้วก็ถูกสุด
จริงไหมเนี่ย นะ จุกพี่ครับ เออคุมหัวได้เลย ฮะ

ครับผม เฮ้ยเอาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่

ใครเขาก็รู้ว่าถุงขยะเพราะมันเป็นสีดำ

นี่เป็นถุงขยะเหมือนกัน
แต่ของผมอะกลิ่นหอมด้วยนะพี่

ผมอยากรู้ว่าอันไหนถูกที่สุดพี่

ค่ะรอให้เก็บอยู่ค่ะขยะเปียกยืนนิ่งอยู่ มา เอาละค่ะคุณเจ โอเค

มากันในโหมดถุงขยะ แต่ละแบบนี้ก็ ค่ะ
แตกต่างกันไปเลยไม่ว่าจะเป็นไซส์
ว่าจำนวนที่อยู่ในถุงของพี่บอลนี่เป็นแบบ
ไหนคะพี่อยากจะบอกว่านี่คือถุงขยะแชมเปี้ยนเป็นถุงขยะสีดำครับ
ขนาดนะสามสิบคูณสี่สิบนิ้วนะฮะบอกได้เลยว่าใบใหญ่บรรจุขยะได้เยอะครับ ของน้าเบิร์ดล่ะคะ อ้าวของผมถุงขยะเหมือน
กันแต่ว่าเป็นกลิ่นแอปเปิ้ล กลิ่นแอปเปิ้ล ครับผมอุ้ยแบบมีกลิ่น อุ้ยเกลียดลิ้นเหลือเกิน
บรรจุสิบห้าใบครับผม

แล้วก็กลิ่นหอมด้วย

ถูก ของผมเนี่ยถูกสุด

แต่ที่สำคัญนี่เขาเน้นความถูก

แล้วใส่ของได้เยอะใส่ขยะได้เยอะครับผม

ลากถุงขยะเล่นข้างในกันก่อนนะคะครับผม

ถุงขยะทั้งสามแบบค่ะถุงดำค่ะ
แบบนี้คือมีกลิ่นแอปเปิ้ล แบบนู้นค่ะอันสุดท้ายค่ะคือรักโลก ครับ
คุณสังเกตดูก็ได้นะคะว่าแพ็คนึงเนี่ยมีกี่ถุง
อันนี้มีสี่ สิบอันนี้มี เท่าไหร่สิบแปดป่ะสิบห้าใบ สิบห้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบนะครับแล้วก็ถุงดำอันนี้มี สิบห้าเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ แต่ที่บ้านเราใช้อันนี้อยู่จริงๆ
ที่บ้านเราก็ใช้อัน นี้ แล้วที่บ้านเราก็ใช้ อันนี้ค่ะคุณ เจมส์คุณ จิ๊บ อันเนี้ย ใช่ อันเนี้ยอันเนี้ย
คำถามข้อที่เจ็ดของคุณค่ะ
มีมูลค่า ห้าหมื่น บาท
ถุงขยะทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
คิดว่าแบบ รักโลกครับ

ถุงขยะสีดำมาตรฐาน

อันเนี้ยอันเนี้ย ถุงขยะ แบบม้วนกลิ่นแอปเปิลสิบห้าใบ
หอมใช้งานง่ายราคาอยู่ที่
เรียบร้อย สามสิบสามบาท

ถุงขยะรักโลกมีหูผูกสี่สิบใบ

ถูกกว่าสามสิบสามบาท
และราคาถุงขยะรักโลกมีหูผูกสี่สิบใบ

สิ่งที่คุณเจมส์กับคุณจิ๊บทำมาทั้งหมด

ขึ้นอยู่กับถุงขยะแบบรักโลก

ต้องถูกกว่า สามสิบสาม บาทราคาอยู่ที่ สี่สิ
แต่เสียใจด้วยถุงขยะรักโลก
ที่คุณเลือกไม่ได้ถูกที่สุดค่ะ
และ ถุงขยะที่ถูกที่สุดคือ
ถุงขยะกลิ่นแอปเปิ้ลค่ะเป็นราคาที่ถูกที่สุด

แล้วก็ผูกฝาแล้วก็โยนทิ้งไป

ใจดีเผื่อแผ่ แหม

มาเล่นเกมวันนี้ได้อะไรกลับไปบ้าง
ได้รู้นะครับว่าต่อไปเนี่ย
เวลาเราจะไปซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อเนี่ย

โอ๊ย
กับภรรยาผ่านไปได้ถึงข้อ
แต่ก็ผ่านไปคว้าเงินแสนไม่ได้
คู่ต่อไปจะทำสำเร็จไหมไม่รู้
แต่ที่รู้คือหาไม่แพ้ใครแน่นอน
คุณผู้ชมที่รักคะมาถึงผู้เข้าแข่งขัน
นักช็อปที่มาจากทางบ้านกันบ้างค่ะ
เป๊กบอกเลยค่ะว่าสองคนนี้ไม่รู้ว่าดาวหางอะไร

เป๊กว่าเป็นเพื่อนที่แสนมหัศจรรย์มากค่ะ
คุณฟาโลและคุณเล็กดาวิกา
อันนี้ว่าจบแล้ว โอ้ยมามามาคุณคะ
คุณไปหิวเต้นมาจากที่ไหนคะสวัสดี ค่ะ แล้วเนี่ยสวัสดี ค่ะ
คนไหนคือคุณฟาโรคนไหนคือคุณเล็กดาวิกา
ฟาโรห์คือคนที่สวยที่สุด พี่คิดว่าเป็นคนไหนคะ?
พี่คิดว่า พี่ยังไม่เห็นใครมาเลยนะคะที่เขาเก่งที่สุดอะค่ะ อ๋อหนูหนูหนูหนู หนูคือฟาโรห์ค่ะ
เคยได้ยินแต่ใหม่ดาวิกาแล้วเล็กดาวิกาคืออะไรอะ
พี่เป๊กไม่ได้ถามว่าเล็กดาวิกาคือคือใครด้วยนะ

เออ เป็น สิ่งของวัตถุอะไร ไม่ทำ คำ ตอบคือมันคือชื่อ หนูที่แบบเวลาเดินไปไหนเนี่ย
ไม่เธอถึงมั่นใจแล้วว่าเธอเหมือนดาวิกา
ฟอสซิลตรงไหนของเธอที่เธอเหมือนดาวิกาไหนบอก พี่มา ตรงหน้าหนูเลยพี่เป็กกี้
โอ้ตายแล้ว หนูเคยเจอตัวจริงแล้ว

มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย เราสองคนน่ะ เดี๋ยวนะเธอ

เธอดูตัวเองที่กระจกหรือดูตัวเองที่ขันน้ำมนต์

พี่บอกเลยว่าเล็กกับฟาโลวันนี้เป็นคู่ที่พี่โปรดปรานและรอ
ขอบคุณมากจริงขอบคุณมาก
พี่คิดว่าวันนี้บอกเลยว่าความสนุกต้องกระจายเต็มไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
เอาล่ะเรามาเริ่มการแข่งขันกันกติกาง่ายๆค่ะ
เหมือนปุถุชนคนทั่วไปถึงพวกเขา จะดูพิเศษกว่าคนอื่นก็ตาม ค่ะ
ตอบได้ติดกันแปดข้อรับเลยค่ะหนึ่งแสนบาท แต่ โอ้ โห โอ้ แหมบอกแล้วว่าเรื่องเก่งอาจไม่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

แกงป่วนด้วนราคาหนึ่งแสนบาท
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา